เมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุไฟฟ้าลัดวงจรนะคะภายในโรงงานผลิตไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธจังหวัดระยอง
ทำให้โรงงานอื่นก็ไฟดับไปด้วยภายในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้นะคะ
มูลค่าความเสียหายเป็นร้อยล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
ตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธอำเภอเมืองระยอง
ส่งผลให้โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งที่ซื้อกระแสไฟฟ้าจากบริษัทนี้
เกิดขัดข้องและหยุดการผลิตทันทีหลังเกิดไฟดับ
นายมานิตอินเมฆผู้อำนวยการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธบอกว่า
ทำให้มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งได้รับผลกระทบ
แต่ที่ได้รับผลกระทบมากมีอยู่สามโรงงาน
ซึ่งต้องทำการระบายควันออกจากหอเผา
ทำให้เกิดกลุ่มควันจำนวนมากกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
ทางโรงงานก็ได้รีบลงพื้นที่ในชุมชน

อยู่ดีมีควันไฟโอ้โหขโมงเลยนะครับ
คลุมบริเวณดังกล่าวก็ต้องชี้แจงชาวบ้านกันหน่อยเมื่อวาน
บริษัทโกลกำลังตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ
ไฟดับเนี่ยตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ซึ่งก็หลังจากนั้นก็เริ่มจ่ายกระแสไฟให้กับโรงงานบางโรงงานได้บ้าง
ส่วนชุมชนไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าอาจว่าจะตกใจ
อาจจะเห็นกลุ่มควันแล้วอาจจะตกใจก็ต้องทำความเข้าใจกัน
เรื่องต้นอย่างที่บอกค่าเสียหายเนี่ยหลักร้อยล้านบาทเลยค่ะ